บ้านหรือรถ อะไรผ่อนก่อนกัน
คำถามคลาสสิกคนวัยทำงาน
บ้านหรือว่ารถอะไรจะเป็นสมบัติชิ้นแรกดี
ซื้อบ้านเขาก็ว่ามั่นคงลงทุน
ซื้อรถก็เชื่อว่าถ้ามีรถแล้วชีวิตจะดีดี
บ้าน รถ บ้าน รถ บ้าน รถ บดร้าน บ้าน ปุกตุ้ย
ถ้ามัวแต่ท่องกลับไปกลับมาแบบนี้
รถก็คงไม่ได้ขับ บ้านก็ไม่ได้อยู่

ระหว่างบ้านกับรถ คุณพร้อมผ่อนอะไรก่อนกันแน่
สูตรผ่อนบ้านล้านละ เจ็ดพัน
คือหลักคำนวณเงินผ่อนบ้านแบบคร่าวๆว่า
ถ้าคุณกู้ซื้อบ้านราคา หนึ่ง ล้าน ก็ต้องผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน
ล้าน ผ่อนเดือนละ หมื่นสี่พัน สาม

แต่ราคาผ่อนต่อเดือนก็ขึ้นอยู่กับว่า
จำนวนเงินดาวน์ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณวางไปด้วย
สูตรผ่อนรถ หนี้ หก ปี มีเงินดาวน์ สามสิบ
ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวด ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์

หนี้รถกับหนี้บ้านมันก็เลยเป็นภาระที่ไม่น่าจะมาพร้อมด้วยกันได้
แต่เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอยากมีบ้านและอยากมีรถ
ให้เห็นกันชัดๆว่ากว่าจะมีบ้านกว่าจะมีรถ
เป็นของตัวเองต้องใช้เวลาเท่าไหร่
สมมติคุณเริ่มซื้อตอนอายุ ยี่สิบห้า
ถ้าคุณซื้อรถก่อน ผ่อนไป หก ปี เมื่ออายุ สามสิบ
คุณก็หมดภาระจากรถ จากนั้นซื้อบ้านต่อ
ก็ผ่อนไปอีก ยี่สิบห้า ปี ช่วงอายุ สามสิบเอ็ด
คุณก็จะมีแค่หนี้บ้าน แต่พออายุ ห้าสิบหก
คุณถึงจะผ่อนบ้านหมด แต่ถ้าคุณซื้อบ้านก่อน
ผ่อนไปสักพัก พอคุณอายุ
คุณตัดสินใจซื้อรถด้วยการผ่อน หก ปี
ช่วงอายุ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด คุณจะเป็นหนี้ทั้งบ้านทั้งรถ
ช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงห้าสิบ คุณถึงจะเหลือแค่หนี้บ้าน
แต่อายุ ห้าสิบ ปี คุณก็จะผ่อนบ้านหมด
คุณพอตัดสินใจได้หรือยังว่า บ้านหรือว่ารถอะไรผ่อนก่อนกัน